งานวันนี้ต้องขอให้ท่านประธาน
กล่าวก่อนนะครับว่า มีความรู้สึกยังไงบ้าง ท่าน ประธาน ขอบคุณ พี่ๆหรือยังคะ
ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน

เราเนี่ยเป็น ผู้สนับสนุนหลัก
วันนี้เนี่ยผู้เข้าร่วมประกวดก็จะมาทำกิจกรรมสนุก
เพื่อสุขภาพ กับเรา
ครับ เกณฑ์การตัดสินยังไงครับ
เกณฑ์การตัดสินต้องให้คุณน้ำหวานแล้วกันนะ
เราก็จะดูที่วิธีดูแลสุขภาพของน้องๆ
ผู้เข้าประกวดค่ะ แล้วก็เรื่องสัดส่วนเรื่องหุ่น
เราช่วยดูแลเรื่องหุ่นของน้องๆผู้เข้าประกวดทุกคนค่ะ
ต่อๆไปในปีนี้ค่ะ ค่ะผลตอบรับพอมาเป็นแบบว่าสปอนเซอร์หรือว่าแบบให้กับทางมิสไทยแลนด์เวิลด์เป็นยังไงบ้างครับ ครับเราก็เราก็เอ่อคือเราก็ชอบนะครับเราก็ดีใจมากๆ
ที่เราเป็นวิตามินอาหารเสริมที่ เป็นวิตามินก็มีแต่ประโยชน์
แล้วก็สามารถลดหุ่นได้โดยที่ไม่ได้พึ่งยาลดความอ้วน
ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่วันนี้ เราจะได้มาทำเวิร์กช็อปด้วยกัน
เลือกยากไหมครับพี่ คัดยากไหมแต่ละคนเลย อืม
ก็คัดยากนิดนึงครับเพราะว่าก็มีตัวตัวตัวเก่งหลายคน
แต่ว่าน้องๆบางคนหรือว่า เอ่อ ลูกค้าบางคนของเราเนี่ย

เราก็เลยทำตัวใหม่ออกมาเป็นการชงหรือเป็นการเชคค่ะ
ให้เหมาะสำหรับ คนที่รักสุขภาพแต่ไม่ชอบทานเป็นแบบแคปซูล
ก็มีการเก็บคะแนนด้วย ใช่ค่ะ ใช่

ก็จะมี สินค้าของเรานะฮะ
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะได้ได้ให้ทุกท่านลองชิมกัน
ก็จะเป็นมาในรูปแบบของผงชง
ก็จะมีรสชาติที่สดชื่นแล้วก็อร่อย
เหมาะกับการการดื่ม
นอกจากนั้นเนี่ยจะเห็นว่า
ทางผลิตภัณฑ์ลูก้าของเรานะครับ
คือให้คุณแม่และเด็กนะครับ
ก็คือมีความปลอดภัยขณะที่คุณแม่ตั้งครรภ์สามารถทานได้
ที่ทำขึ้นมาเฉพาะให้คุณแม่ทาได้ไร้สารพิษ
จะเห็นนะเดี๋ยวจะลองอยากจะให้ลองเอ่อบีบลองมาใช้กันดู นะครับ
คือเราให้เป็นเป็นตัวจริงที่เราจำหน่ายอยู่ในห้างเลยนะคะ

ลองใช้กันดูน่าจะน่าจะชอบ